ที่เชียงใหม่มีคนงานชาวพม่าค่ะ

เพราะว่านายจ้างติดเงินค่าจ้างอยู่ สี่พันสองร้อย บาท
ด่าทออีกมันโกรธอะค่ะ
ทนไม่ไหวก็เลยพลั้งมือทำร้ายจนเสียชีวิตเลยนะคะ

ถูกตำรวจภูทรสารพีจังหวัดเชียงใหม่

เพราะว่าไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายจ้าง
ก็คือนายสุนทรรุ่งโรธโชชั่ววัยห้าสิบหกปี
ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตคาบ้านพักเลย

นายอ่องซันรับสารภาพเลยนะคะบอกว่า
เขาตั้งใจไปทวงเงินค่าจ้าง
นายสุนทรเนี่ยติดค้างค่าจ้างเขาอยู่สามร้อยห้าสิบบาทสิบสองวัน
คูณกันออกมาแล้วเนี่ยเป็นเงินทั้งหมด สี่พันสองร้อย บาท
พอไปทวงนายสุนทรก็บ่ายเบียงไม่ยอมจ่าย
ไม่จ่ายไม่พอด่าทอเขาอีก
เขาบอกเขาทนไม่ไหวเขาโกรธมาก
ก็เลยคว้าแผ่นเหล็กตีนายสุนทรจนล้มลง
แล้วก็เอาเสียมทุบซ้ำจนเขาตายค่ะ
ทีนี้นายเพิ่มสู่คนนี้คือลูกชายของนายสุนทรผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่านายอ่องซันเนี่ยนะเป็นลูกจ้างที่พ่อให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดเลย
ก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่ตรงนั้นนะ

ก็เห็นนายอ่องซานเนี่ยมาไปคุยกับพ่อแล้วก็ได้ยินเสียงว่ามีปากเสียงทะเลาะกัน
จากนั้นนายอ่องซันก็ลงมือก่อเหตุเขาพยายามเข้าไปห้ามแล้วแต่ว่ามันไม่ทัน
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานายอ่องซันฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ
แล้วก็ส่งศพนายสุนทรไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ผ่าชนสูตรอีกครั้ง